เขากำลังเตรียมพิจารณาเรื่องของบัญชีบรายชื่อ

ว่าสมควรจะรับเรื่องของการยุบพักหรือไม่

รวมทั้งมีข่าวว่าทางด้านของร้อย
ซึ่งเป็นนายทะเบียนของภักดิ์ไทยรักษาชาติ

ไหว้พระทำบุญที่จังหวัดพระนครศรีอายุทยา

วัดหน้าพระเมรุราชิกามราม
จังหวัดพระนครศรีอยุธยากับหัวหน้าพักค่ะ
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพร้อมแฮสแท็กไปที่แท็กภาพไปที่
ร้อยโทปรีชาพลพงพาณิชย์หัวหน้าพัก
ก็ถือเป็นการปรากฏตัวต่อสื่อมวลชนครั้งแรก
หลังจากที่มีกระแสข่าวกันไปเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับ
เนี่ยฮะภาพนี้ข้อความขอบคุณทุกกำลังใจที่หลั่งไหลเข้ามา
ในช่วงหนึ่งถึงสองวันที่ผ่านมาโดยระบุว่าขอยืนยันว่า
ไทยรักษาชาติยังคงมีจุดยืนดั้งเดิมแล้วก็จะเดินหน้าต่อไป
ในสนามเลือกตั้งเพื่ออาสาแก้ปัญหาให้กับประเทศและประชาชน
หลายฝ่ายเนี่ยต่างจับตาไปยังความเคลื่อนไหวของพรรคที่ทำการพรรคเนี่ยฮะ
หลังปล่อยให้เงียบเหงาไร้เงาแกนนำมาตั้งแต่ช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
เช้าวันนี้ร้อยโทปรีชาพลจะเดินทางไปที่พัก
นะฮะไปที่ทำการของพักถนนแจ้งวัฒนาด้วยนะครับ
ขณะที่ผู้สมัครสอสอของภาคไทยรักษาชาติทั้งแปดเขตที่อุดรธานี
เริ่มออกหาเสียงแล้วครับ ลงพื้นที่ไปพบปะพูดคุยกับพี่น้องประชาชน
ตามบ้านในพื้นที่ที่เขาลงสมัครตามเขตต่างแต่ก็ยังไม่ติดป้ายหาเสียงนะครับ
เนื่องจากว่ายังไม่ได้สรุปเรื่องของการรับรูปแบบป้ายหาเสียงจากพักเลย
ต้องรอฟังความชัดเจนจากที่ทำการพักสำนักงานใหญ่ซะก่อนนะฮะ
ส่วนพักอื่นก็มีการติดป้ายหาเสียงแล้วมีรถแห่หาเสียงต่างนานา
วิ่งไปตามถนนอย่างคึกคักทีเดียวนะครับเช่นเดียวกันกับที่สงขรา
สมัครของพักก็เร่งลงพื้นที่หาเสียงแบบประชิดตัวเลยนะ
เคาะประตูบ้านไปตรงนั้นตรงนี้เนี่ยเข้าบ้านเข้าไปเลยครับ
ไปถึงหัวบันไดบ้านนะฮะไปแนะนำตัวกับชาวบ้านนะครับ
ขณะที่แก่นำของพักพลังประชารัฐก็ไปร่วมกันปล่อยขบวนแห่ในเขตของกรุงเทพ
มหานครสามสิบเขตนี่นะฮะท่ามกลางบรรยากาศที่คึกคักเหมือนกัน
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นเก๊กหลอกเหมือนท่านนายก ที่ท่านเคยทำทำท่านี้หน้าทำเนียบ
สมาชิกพักก็เลยเอาท่านี้มาเป็นท่าถ่ายรูปของพักแทนนะฮะ
นายอุตมะสาวนายนหัวหน้าพักยืนยันพร้อมเดินหน้าเต็มตัว
และทุกคนอย่าลังเลที่จะตัดสินใจเดินเคียงข้างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ซึ่งตอนนี้ทยอยนะป้ายของพรรคเนี่ยทยอยเป็นป้ายของพลเอกประยุทธ์กับผู้สมัครแล้วด้วยนะครับ
แล้วที่สำคัญ ยืนยัน ไปว่าพรรคพลังประชารัฐ
ทุกคน ทุกดวงใจในพรรคจะยืนอยู่ข้างความถูกต้อง
จะไม่ทำในสิ่งซึ่งไม่บังควรเป็นอันขาดใช่เปล่า ยืน
คุณผู้ชมเลือกตั้งครั้งนี้คือต้องบอกว่าประชาชนหลายคนเขาโพสต์
บอกว่าเขาสับสนเหมือนกันนะตอนนี้ไม่รู้พักไหนเป็นพักไหน
สีกับโลโก้มันคล้ายกันไปกันเกือบหมดเลยก็ต้องดูกันดี
แต่อันนี้ชัดเจนสีอะไรชัดเจนสีฟ้าสีฟ้านะฮะ
นายอภิษฎเวชาชีวะหัวหน้าภักดิ์ประชาธิปัตย์นี่ใส่เสื้อสีฟ้านำทีมลงพื้นที่
ก็ให้สัมภาษณ์หลังจากที่ช่วยลูกพักหาเสียงที่ราชกระบัง
บอกว่าประชาธิปัตย์จะไม่ยุ่งกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับภักดิ์ไทยรักษาชาติ
เพราะเป็นเรื่องที่ภักดิ์ไทยรักษาชาติต้องรับผิดชอบ
แต่สิ่งที่อยากจะเรียกร้องก็คือว่าการวางตัวของพลเอกประยุทธ์มากกว่า
จากนี้ไปต้องทำให้ทุกฝ่ายมั่นใจว่าการเลือกตั้งนั้น
ต้องไม่มีการเกิดความได้เปรียบเสียเปรียบระหว่างกันนะครับ
ปัญหาใหญ่กว่าคือทำอย่างไรไม่ให้การไปเดินหาเสียงหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
มันไปเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจ
หรือไปเกี่ยวข้องกับการใช้จะเป็นทรัพย์สินหรือบุคลากรของราชการ
อันนี้จะเป็นเรื่องที่ยากกว่านะครับ
แล้วก็ผมว่าวันนี้ประเด็นนั้นก็เล็กกว่าประเด็นที่ปัญหาว่าถืออำนาจในเรื่องของมาตรา สี่สิบสี่
ซึ่งสามารถที่จะใช้ได้โดยไม่ได้มีขอบเขต ในแง่ของ การที่จะมากระทบกับการเลือกตั้ง

เพราะฉะนั้นอยู่ที่เจ้าตัวมากกว่าว่าจะแสดงท่าทีอย่างไรที่คิดว่าจะเหมาะสม
นี่เดินหาเสียงจนหน้าหน้าไหม้หมดแล้วอะฮะ

หน้าแดงมาแล้วกรุงเทพอากาศร้อนนะครับ
ขณะที่วันนี้สักประมาณสิบโมงครับ
ทางด้านของนายรุ่งเรืองพิทยาศิริเป็นอดีตกรรมการบริหารภักดิ์ไทยรักษาชาติ
ก็จะเดินทางไปยื่นหนังสือต่อกรกตเพื่อติดตามแล้วก็ยืนยัน
กรณีที่เมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์
ตนเองได้ยื่นหนังสือขอลาออกจากการ
เนื่องจากไม่เห็นด้วยที่พักมีมติเสนอชื่อ

เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคและไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการที่กรรมการบริหารพรรคมีมติดังกล่าวนะครับ
ขณะที่ช่วงบ่ายนายเรืองไกรลีกิจวัฒนะคณะทำงานฝ่ายกฎหมายของพรรคไทยรักษาชาติ
จะไปยื่นหนังสือกับกรกตให้ตรวจสอบพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ว่าขัดคุณสมบัตินั่งบัญชีรายชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคพลังประชารัฐหรือไม่
เพราะมีการตอบรับไม่ตรงตามที่กฎหมายของพักการเมืองกำหนดเอาไว้
เรื่องนี้ต้องดูกันดีนะคะเพราะว่าหลายคนออกมาวิเคราะห์ประเด็นนี้แล้ว
ก็ต้องตรวจสอบด้วยกับการที่บทบาทหัวหน้าคอสชใช่ไหมคะ
ที่ได้รับเงินเดือนนะคะแล้วก็กับกฎหมายภาคการเมืองว่าเอ๊ะดำรงตำแหน่งแบบนี้ถือเป็นข้าราชการ
แล้วจะลงสมัครชิงตำแหน่งเป็นแคนดิเดตนายกได้ไหมแต่เขาบอกว่ามันมีบทเฉพาะการควบคุมดูแลอยู่
ครอบคลุมหัวหน้าคอสชใช่ไหม ลองดูเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองให้ทางกกตเขาจัดการตรวจสอบกันดู
เดี๋ยวเขาก็คงจะแถลงออกมาอย่างชัดเจนนะคะ จะได้เลือกตั้งไหมเนี่ย
เนี่ยหลายคนหวั่นใจอยู่เนี่ยตกลงแล้วเนี่ยตกลงเพราะว่ามันมีข่าวลือออกมาเยอะมาก
ข่าวลือของกรกตข่าวลือยุบพักข่าวลือเรื่องของเหตุแห่งการให้ยกเลิกการเลือกตั้งอะไร
ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ตอนนี้หลายคนกำลังกังวลใจว่าจะได้เลือกตั้งหรือเปล่า
เอาว่าตอนนี้เราติดตามข้อมูลรายละเอียดกันไปนะแล้วก็รอการแถลงจากสื่อหลักนี่แหละ
เดี๋ยวไทยรัฐทีวีเนี่ยจะรายงานให้ดูถ้ามีการแถลงอะไรขึ้นมาเนี่ย
รายงานตลอดแน่นอนอยู่แล้วว่าความชัดเจนเป็นยังไง
ปิดท้ายที่เรื่องของทางด้านของนายอิทธิพลบุญประคองครับประธานกกตบอกว่าวันนี้ก็คงจะมีวาระเรื่องของการที่ต้องพิจารณาของพรรคไทยรักษาชาติเข้าสู่ที่ประชุม
เพราะว่าก็มีคำร้องมาให้พิจารณานะฮะส่วนกรณีที่นายศรีสุวรรณจันยาจะไปยื่นคำร้องให้ยุบพรรคไทยรักษาชาตินั้นเนี่ย
ก็ไม่แสดงความเห็นเรื่องนี้เพราะว่าทุกเรื่องกกตต้องพิจารณาอย่างละเอียดรอบคอบและเป็นธรรมมากที่สุดนั่นเองนะครับ